ไปดูเรื่องนี้กันหน่อยครับความทุกข์ใจที่เกิดขึ้นกับลุงทัศนัยแล้วก็ป้าเขียวฮะ
เนื่องจากว่าอะไรโดนแก๊งเงินกู้ เอาระเบิดถุงสีมาปลาใส่บ้าน
แล้วเลอะเป็นคราบขาวแบบนี้ครับ งงเลยนะเนี่ย
ไปที่บ้านหลังนี้ครับอยู่บริเวณถนนเลียบทางรถไฟ
อำเภอศรีขอรภูมิที่จังหวัดสุรินทร์ครับบ้านของลุงทัศนัย
บริเวณหน้าบ้านเนี่ยประตูบานเลื่อนเต็มไปด้วยรอยเปื้อนครับ
สีขาวครับเลอะเต็มไปหมดเลย มอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าบ้าน
ก็เลอะเหมือนกันครับพื้นก็เลอะครับลุงทัศนัยบอกว่า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเนี่ยช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่งยี่สิบตุลาคม
แก๊งเงินกู้รายวันมันเอาถุงสีมาแล้วมันเหมือนกับว่ามัดมัดแน่นนะฮะ
ระเบิดถุงสีแล้วปลาโป๊ะโป๊ะโป๊ะดังคล้ายกับระเบิดตกใจเลยครับตอนนั้น
โดนทั้งประตูโดนทั้งรถโดนทั้งพื้น
ก่อนหน้านั้นเคยมีแก๊งเงินกู้รายวันมาถามหาคนคนหนึ่งถามหาใครครับคุณลุง
ถามหาคนที่ชื่อยายอึ่ง เห็นว่ายายอึ่งไปกู้เงินรายวันมา
แล้วก็บอกว่าเอายายอึ่งออกมาจากบ้านเดี๋ยวนี้
หลบอยู่ที่บ้านนี้ใช่ไหมแต่ลุงทัศนัยบอกว่าไม่มี

อึ่งไม่เคยมาพักที่บ้านของลุงเขาเลย
แก๊งเงินกู้กลับไปครับ
สักพักหนึ่งช่วงดึกมันย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่ง

แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบแล้วเรียบร้อยครับ
ห้าทุ่มกว่า อืม เพื่อนเด็กหน่อย
เป็นพยานนั่งอยู่นั่น นั่งอยู่ข้างนอกเป็นพยานว่าเขามา มากันสองคนแล้วก็เด็กน้อยวัยรุ่นขี่รถผ่านไปผ่านมา ครับ อืม อืม
ขี่รถผ่านไปผ่านมาแล้วก็มาจอดรถอยู่หน้าบ้านขายผลไม้แล้วก็ยางมา
ย่างมากกับมาระเบิดสีมาฟาดหน้าบ้าน

เธอไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการเงินกู้ดอกรายวันอะไรเลยนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเนื่องจากว่า

เขาไปกู้เงินกู้รายวันผ่อนดอกเสียดอกรายวัน

เห็นว่าค้างจ่ายมาประมาณเก้าวันแล้ว
แต่จริงก็พอจะเข้าใจได้นะ
ว่ายายอึ่งเองช่วงนี้ก็ขายของไม่ค่อยได้ไง
ก็เลยไม่มีเงินส่งดอกไม่มีเงินผ่อนเขา อื
แต่คนที่มาก่อเหตุเอาถุงสีมาปลาแบบนี้

คุณควรจะสืบให้รู้ให้แน่ชัดก่อน
ไม่ใช่ว่าปลาไปมั่วซั่วแบบนี้นะฮะ

คนหนึ่งแล้วคนนี้มันไม่ได้จ่ายมันเป็นดอกลอยไม่ได้จ่ายเก้าวันสิบวัน แล้วเขาก็โมโห อืม
เขามาแต่ไกลเขาขอน้ำมันรถก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ เขาก็มาหลบแต่ตรงนี้ไง ครับ เขาก็คงจะข่มขู่เลย
ครับทำไมต้องมาสาดที่บ้าน

แก๊งเงินกู้เข้าใจว่ายายอึ่งมาหลบอยู่ที่นี่

ไม่ใช่เลยไม่ใช่ไม่ได้ไปกู้เงินมา
แล้วก็ไม่ได้ผ่อนส่งให้ใครย้ำว่าไม่มีจริงๆ
ถ้ากู้มาเนี่ยก็ผ่อนตลอดนะฮะ
ไม่มีค้างจ่ายแน่นอนตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าคนก่อเหตุเป็นใครกลุ่มไหนนะฮะ
แล้วก็จะเร่งแกะรอยจากวงจรปิดแล้วก็เร่งตรวจสอบทันทีที่รู้ความคืบหน้า
จะรายงานให้ทราบต่อไปอันนี้อาจจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยนะฮะ
เก็บดอกเกินกฎหมายกำหนดด้วยหรือเปล่าเนี่ย